ลิเดียสรรรัสเองเนี่ยตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่เชื้อจะออกไปจากร่างกายสักทีหนึ่งนะคะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ
ซึ่งลิเดียเองเขาก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลซึ่งเชื่อว่าหลายคนพอเข้าไปอ่านก็รู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
เธอบอกว่า ในความโชคร้ายที่มาติดโควิด สิบเก้า เธอก็ยังมีเรื่องที่โชคดีอีกมากมาย
อย่างแรกเลยก็คือคนรอบข้างคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกทุกคนที่ปลอดภัย
ลิเดียบอกไม่อยากจะคิดเลยถ้าติดกันหมดจะวิกฤตแค่ไหนนะคะ
คดีแค่ไหนที่เธอมีสต๊อกน้ำนมเพียงพอให้กับลูกสาวคนเล็ก
โชคดีที่เธอหยุดให้นมลูกตั้งแต่หกเดือน
ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าไวรัสเนี่ยจะลงไปถึงลูกหรือเปล่า
โชคดีที่ร่างกายหยุดผลิตน้ำนมแล้ว
เพราะถ้าป่วยแล้วยังต้องใช้พลังผลิตน้ำนมอีกก็ไม่รู้ว่าจะซุดแค่ไหน
โชคดีที่ตรวจและรักษาอย่างรวดเร็ว
โชคดีที่เรามีระบบและมาตรการการรักษาที่ดีกว่าหลายประเทศ
โชคดีที่พวกเราช่วยกันลดการแพร่ระบาด
มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนัก
และเรามีหวังที่จะเอาชนะมันให้ได้
แต่เราจะร่วมมือกันสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ในที่สุดนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ส่งมาจากโรงพยาบาล
ต้องบอกว่าในขณะที่เธอกำลังป่วยเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือกำลังใจ
แล้วเธอไม่ได้ให้กำลังใจแค่ตัวเองครอบครัวของเธอเอง
แต่เธอกำลังส่งกำลังใจของเธอเหล่านี้ไปให้กับคนทั้งประเทศ
เชื่อว่าหลายคนอ่านแล้วจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
ใช่ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ